มาตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่พ่อพาที่นี่กันเลยค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะเราพูดกันไปแล้ว
เรื่องของคนที่ราศีที่มีเกณฑ์ได้โชคได้ลาบจากคนใกล้ชิด
ส่วนวันนี้ราศีที่มีเกณฑ์เสียทรัพย์จากคนใกล้ชิดค่ะ
พบกับหมอไก่กันเลย สวัสดี
สวัสดีครับหมอไก่ครับ
โอ้โหเมื่อวานนี้ก็ดีใจไปแล้วนะว่าเออราศีไหนบ้างใช่ไหมคะ
ที่มีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาบจากคนใกล้ชิด
แต่วันนี้ราศีที่ฟังอยู่อาจจะตุ้มต่อมนิดนึง

ใช่ค่ะเสียทรัพย์เพราะคนใกล้ชิดด้วย
อาจจะต้องระวังเลยนะคะ
มีทั้งหมดสามราศีด้วยกัน สามราศีเหมือนกัน
เริ่มที่ราศีแรกที่ต้องระมัดระวังกันค่ะ
ราศีแรกนะคะนั่นก็คือชาวราศีพฤกษกนะคะ

ต้องกล่าวถึงเรื่องของพื้นฐานดวงชะตาเขาก่อน
พื้นฐานดวงชะตาของเขาเนี่ยเขาเป็นคนที่ใจอ่อน
ใจอ่อนใจดีมีเมตตานะคะชอบช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยาก
จริงผมน่าจะเกิดพฤกษกนะเพราะผมมีนิสัยแบบนี้

เห็นคนอื่นเขาตกทุกข์ได้ยากตัวเองก็ทุกข์ใจไปด้วย
เป็นคนใจอ่อนขี้ใจอ่อน

แล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบเอาเปรียบใครแต่ทำไมชีวิตเหมือนกับฟ้าลงโทษแบบนี้
อันนี้เหมาะกับคุณชนะเหมือนกันนะคะ
คือไม่ชอบเอาเปรียบใครแต่ว่าคนอื่นเขาชอบว่าเอาเปรียบชาวราศีพฤกษกอยู่เรื่อย
จะโดนเอาเปรียบก็เลยมีเกณฑ์ที่ว่าจะเสียทรัพย์จากคนที่อยู่ใกล้ชิดเหรอคะ
ใช่ค่ะคือชาวราศีพฤกษกเนี่ยมักจะโดนคนใกล้ชิดเป็นเพื่อนเป็นคนใกล้ตัวเนี่ยเขาเรียกว่าเบียดเบียน
โดยเฉพาะในช่วงนี้นะคะมีเกณฑ์ที่จะโดนเบียดเบียนจากพวกเพื่อนฝูง
เพื่อนฝูงคนใกล้ชิดระวังอยู่ดีๆเขาจะมาถามหาว่าอุ้ยถามหาความช่วยเหลือมาขอเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทอง
ทอง พูดง่ายมายืมตังค์
อ่าใช่เลยนะคะถ้าสมมติว่าคุณให้ยืมไปเนี่ยมีเกณฑ์จะไปแล้วไปรับไม่กลับมาเลย
ยืมเงินหรือว่าถ้าช่วงนี้ทำกิจการหรือว่าร่วมหุ้นกับญาติพี่น้องต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของการโดนเอารัดเอาเปรียบ
นะคะหรือว่าเราอาจจะได้ผลตอบแทนที่ไม่คุ้มค่าเหนื่อย
ค่ะ อาจจะต้องระวังในส่วนนั้น แล้วจะมีวิธีการแก้เคล็ดยังไงไหมสำหรับราศีกรกฎอะค่ะ ชาวราศีกร
กฎนะคะขอให้อยู่บ้านเนี่ยแหละแล้วก็หมั่นไหว้พระสวดมนต์แต่ที่สำคัญคืออย่าลืมหลังจากที่สวดมนต์แล้วให้แผ่เมตตาด้วย
ใช่ค่ะแผ่เมตตานี่เราสามารถแผ่ให้กับคนที่เขายังมีชีวิตอยู่ได้ ใช่ ครับ
ไม่เหมือนการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลอันนั้นคนตายแล้ว เรื่องแผ่เมตตานี่น้องใบตองเขาแผ่เมตตาเป็นประจำเลยฮะ
ฉันแผ่ให้คุณบ่อยมากเลย ผมรู้สึกดีตลอดเลย เวลาเขาแผ่เมตตานะ
ผมจะรู้สึกเหมือนผมได้ขึ้นสวรรค์รู้สึกแบบอุ่น
มีลมพัดตรงหน้า โอ้โหเหมือนคุณนั่งหน้าพัดลมหรือเปล่า
จริงคือสามารถทำได้ทุกราศีเหมือนกันถูกไหมคะสำหรับการ
ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยมีโอกาสได้ออกจากบ้านไปทำบุญเท่าไหร่
ก็อยู่บ้านสวดมนต์แล้วก็อย่าลืมแผ่เมตตาด้วย
นะก็จะได้เป็นการแก้เคล็ดด้วยสำหรับราศีกรกฎนะคะส่วนอีกหนึ่งราศีที่แหมก็จะต้องกุมขมับกันนิดหน่อยนะคะ
ในช่วงนี้มีเกณฑ์จะเสียทรัพย์เพราะคนใกล้ชิดก็คือ ราศีกุม ชาวราศีกุมนั่นเอง
ราศีกุมต้องกุมขมับเลยเหรอฮะ แล้วราศีกุมเนี่ยมันไปตรงกับราศีของน้องใบตองซะด้วย กุมเลยตอนนี้
ไหนขอดูหน้าหน่อยสิราศีกุม อ๋อกุมขมับมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
เอาว่ามาเลยฮะหมอไก่ อ่าชาวราศีกุมนะคะมีเกณฑ์ที่จะหมดเงินไปกับคนที่อยู่ในครอบครัว
ใกล้ตัวเลยเนี่ยแหละไม่ห่างไปไหนเลยอยู่ในบ้านเรา แต่หลักๆราศีกุมคนนี้มักจะหมดเงินด้วยตัวเองนะฮะ
ช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเท่าที่ผมสังเกต ค่อนข้างจะหมดไปเยอะแล้วซื้อด้วยความต้องการของตัวเองล้วนๆเลย ค่ะ
นะคะ คุณเป็นคนในครอบครัวเหรอคะ จริงไม่จริง เอามาเล่าให้ฟัง
แต่ส่วนใหญ่ก็จะมีค่าใช้จ่ายกับครอบครัวหรือกับตัวเองอย่างนี้ถูกไหมคะหมอไก่
อาจจะมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายเข้ามา แล้วเป็นค่าใช้จ่ายที่เหมือนกับว่าเราอาจจะหลีกเลี่ยงไม่ค่อยได้นะคะ ครับ

บางทีเราไม่สบายมันจะไปหลีกเลี่ยงยังไง
ใช่ไหมคะก็คือเป็นการช่วยเหลือกันมากกว่า

แต่ก็เป็นการช่วยเหลือในครอบครัว
แต่ก็คือเหมือนมีเกณฑ์ว่าจะมีรายจ่ายในช่วงนี้

แล้วรายจ่ายส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเจ็บป่วยใช่ไหม

ใช่เลยค่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่อาจจะต้องระวังนะคะ
ก็คือในเรื่องของพวกข้าวของเครื่องใช้ที่อยู่ใกล้ตัว
ที่เราใช้อยู่ทุกวันเห็นอยู่ทุกวันที่เราใช้อยู่เรื่อยเนี่ย
ระวังเกี่ยวกับเรื่องของการชำรุด
เสียหายสภาพไม่เหมือนเดิม
เราก็เลยแบบว่าต้องเอาเงินเนี่ยอาจจะไปซื้อใหม่หรือว่าในเรื่องของการซ่อมแซม
เนี่ยเรื่องจริงเลยนะราศีกุมน้องใบตอง
คุณไม่ต้องดูมือถือนี่ไอ้ที่เสียหายผมเห็นมาแล้ว

ทีวีที่บ้านเสียอันนี้เรื่องจริง
ทีวีที่บ้านเสียเพราะอะไรรู้ไหม

เล่นเกมทั้งวันจนทีวีเสีย

มันเสียก็คือมันมีเรื่องมีเกณฑ์ที่จะเสียเงินเสียทรัพย์กับอะไรแบบนี้

ระมัดระวังกันไว้แต่ว่ามันก็จะต้องมีวิธีในการแก้เคล็ดค่ะ
ใช่ค่ะก็ควรจะหาโอกาสนะคะ
ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือพวกสัตว์ที่มันเจ็บป่วยนะคะ

พวกนี้เราก็สามารถช่วยได้เพื่อเป็นการแก้เคล็ด
ก็คือเป็นวิธีการแก้เคล็ดสำหรับราศีกุม
หรือสำหรับทุกราศีนะคะที่จะนำวิธีการแก้เคล็ดต่าง
ที่หมอไก่บอกไปเนี่ยได้หมดเลยทุกวิธีนะ
ไม่ว่าจะเป็นช่วยเหลือสัตว์ที่ประสบอุบัติเหตุเจ็บป่วย

รวมไปถึงเปลี่ยนน้ำถวายพระแบบนี้
ทำได้ทุกราศีเพื่อเป็นการเสริมสิริมงคลให้กับตัวเองด้วย
เพราะว่านี่ก็เพิ่งจะผ่านในช่วงปีใหม่ไทยมา

ในช่วงนี้ที่หมอไก่อยากจะฝากคุณผู้ชมไป
นะคะก็อาจจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของพวกสุขภาพนะคะ
เพราะว่าหลายคนในช่วงนี้อาจจะเหมือนกับว่าไม่ได้ออกจากบ้าน
บางทีมันก็ร้อนลนบางทีเหมือนกับว่าอยู่บ้านก็อาจจะไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย
คือหลังเนี่ยนะหลายคนบ่น
สุขภาพกายไม่เท่าไหร่แต่ตอนนี้เริ่มเสียสุขภาพจิตแล้ว
เพราะว่าอยู่แต่ในบ้านไง มีอะไรแนะนำไหม ค่ะ
โดยเฉพาะชาวราศีเมษกับชาวราศีตุลนะคะ
ควรจะระวังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพให้มาก
เพราะว่าดาวอาทิตย์เข้ามาเกี่ยวข้องกับดวงชะตา
ดาวอาทิตย์หมายถึงเรื่องของความร้อน
อาจจะเหมือนกับว่าเป็นไข้ไม่สบายหงุดหงิดใจอะไรพวกนี้

ค่ะอยู่กับบ้านอาจจะต้องออกกำลังกายสักนิดนึง ค่ะเออ
คุณผู้ชมมีคุณผู้ชมส่งข้อความมาด้วยบอกว่า
คือในช่วงวันสงกรานที่ผ่านมาเนี่ย
มีโอกาสแบบไปขยับหิ้งพระ
โดยที่หมอไก่บอกว่าถ้าเกิดว่ามันไม่มีเลิกเนี่ย

ถ้าแบบเราบังเอิญไปขยับโดยที่เราไม่รู้แบบนี้

ผลเนี่ยก็คือเราอาจจะแบบประสบปัญหา

หรือว่าเสียเงินเสียทองในช่วงนี้

เราอาจจะต้องเหมือนกับว่าเอาน้ำนะคะ

น้ำที่เหมือนกับเราถวายพระแล้วนะคะ

แต่ว่าอาจจะช่วยได้ไม่ทั้งหมดนะคะ เอาละ

อยู่บ้านก็อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วย
ขอบคุณค่ะ พบกับหมอไก่ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์แบบนี้นะคะ ขอบคุณหมอไก่ครับ